ไปดูงานบุญงานประเพณีกันหน่อยดีกว่า

แต่ว่ากระถิ่นงานนี้สิแปลกประหลาดมากเลย

ถ้าไม่เคยก็รีบไปจ้า
มาแล้วเนี่ยรถบรรทุกแต่ละคัน
แต่งซิ่งกันมาเลยนะคะ
และก็ขนหินมาด้วย
พยายามที่จะค่อยขับทยอยกันมานะคะ

หมู่หกตำบลดอนมะเกลืออำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณนับแล้วเนี่ยนะมาทั้งหมดแปดสิบคัน
แต่ละคันบรรทุกหินคลุกมาเต็มคันรถเลย
นะคะแล้วจะเอามาร่วมทอดกระถิ่นสามัคคี
ในการบูรณวัดทุ่งกระเจ็ดนี่แหละ

มีคุณธีรศักดิ์อินกล่อมหรือว่าเสียหนึ่งโชคศรีศุกร์
และคุณอดุลแย้มชูเจ้าของร้านอดุลอะไหล่แต่งซิ่งสิบล้อ
เขาเป็นเจ้าภาพร่วมบุญกันกับชมรมรถบรรทุกหัวใจสิงห์แห่งประเทศไทย
พูดเลยว่างานนี้งานใหญ่และเป็นงานแปลกจริง
เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยเห็นนะการทำบุญทอดกระถิ่นแบบนี้
โดยเฉพาะการใช้หินคลุกนะคะซึ่งชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญเนี่ย
ก็ตื่นเต้นฮือฮาสนุกสนานคลึกคลื้นกันไปด้วยเหมือนกัน
นอกจากการร่วมทำบุญทอดกฐินหินคลุกแล้วนะคะก็ยังมีคนนำผลไม้อาหารคาวหวาน
พร้อมกับประทัดหนึ่งหมื่นสองพันนัดมาจุดถวายแก้บนหลวงพ่อโบสถ์น้อย
หรือพระพุทธรูปทองเหลืองในวิหาร
ด้วย คุณชิสาดู ปุ้งปังปุ้งปังอุ้ยควันขโมงใหญ่เลยควันขโมง
นะ เดี๋ยวนะ ไฟไหม้ เฮ้ยมันเหมือนเลยอะ ยังยัง
มันก็อาจจะควันเยอะหน่อยไงประทัดมันต้องหมื่นกว่านัดน่ะนะ
แต่ก็ยังก็ปลอดภัยดีชาวบ้านก็มากราบไหว้
เคารพสัทธากันเป็นอย่างมากนะคะสำหรับพระพุทธรูปหรือทองเหลืองนี้นะคะ
เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าใครไม่สบายใจ
หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร
ก็ให้มาขอหลวงพ่อนี่แหละหลวงพ่อก็จะโดนบันดาลให้ทุกอย่างนะคะ
มีคนโชคดีถูกโชคถูกลาบมาแล้วนะ

ฟังเอาไว้เป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย